คุณผู้ชมคะการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้ายังความโศกเศร้าเสียใจ
แก่ประสบกรณิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่านะคะ
เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มคุณไม้พิรัตน์ค่ะ
ที่ก็โศกเศร้าเสียใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวร้ายในครั้งนี้
แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสกลับมาถวายสักการะพระบรมศพ
เนื่องจากว่ายังคงติดภารกิจถ่ายทำละครอยู่ที่ประเทศจีนค่ะ
แม้จะเป็นเวลาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
กับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
แต่ประสบกรณิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศก็ยังคงอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
เช่นเดียวกับนักแสดงหนุ่มไม้พิรัตน์ที่รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก

เนื่องจากว่าในวันที่ทราบข่าวร้ายการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
เขาเองติดภารกิจถ่ายทำละครอยู่ที่ประเทศจีน
และไม่สามารถบินกลับมาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งส่วนตัวเปิดเผยว่ารู้สึกเสียใจที่ยังไม่มีโอกาสได้ไปแสดงความอาลัย แต่หากเสร็จสิ้นภาระหน้าที่ครั้งนี้
ก็จะรีบเดินทางกลับมาถวายสักการะพระบรมศพด้วยตัวเอง
ก่อนที่จะให้คำมั่นสัญญาในฐานะนักแสดง
ว่าจะเป็นนักแสดงตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม
พร้อมยืนยันที่จะนำหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน
รวมถึงจะเป็นกระบอกเสียงในการรวมตัวของกลุ่มแฟนคลับ
ทำความดีตามคำสอนของพ่อของแผ่นดินต่อไป
ความรู้สึกของของไมค์ก็เหมือนกับคนไทยทุกคนที่กำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้ฮะ
ก็คือ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของคนไทย
มันไม่ใช่แค่คำสอนของท่านหรอกครับที่ผมได้เรียนรู้
ผมได้เรียนรู้จากการกระทำของท่านมากกว่า
ที่ท่านเสียสละเพื่อประชาชนของท่านมาตลอดชีวิตของท่านจนวินาทีสุดท้ายแล้ว
แล้วมันทำให้รู้ว่าท่านรักประชาชนของท่านแค่ไหน
ท่านไม่ได้สอนเราด้วยคำพูดหรือว่าคำที่มันเขียนออกมา
สอนให้เห็นด้วยสิ่งที่ท่านทำมาโดยตลอด

เราทุกคนต่างได้ เรียนรู้อะไรจากท่านเยอะแยะไปหมด
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยทุกคนถึงได้รักท่าน
ผมอยู่ในหน้าที่การงานที่สามารถที่จะที่จะรวบรวมคนบางกลุ่มให้เป็นหนึ่งเดียวได้
ผมสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนบางกลุ่มให้เขาทำในสิ่งที่ดีขึ้นได้
แล้วผมเชื่อว่าจากหยดน้ำเล็กหยดนี้มันจะสามารถที่จะ มันจะสามารถที่จะกลายเป็นแม่น้ำ
ที่จะนำพาให้คนทำดีต่อไปได้